เอาละครับคุณผู้ชมฮะผลงานละครเรื่องสุดท้ายที่ยังทำไม่จบ
คุณชายที่คุณแตงโมไปเล่นอะ อ๋อใช่ใช่ใช่
ในที่สุดฮะในที่สุดด้วยความเป็นละครที่มันต้องมีความต่อเนื่อง
ค่ะ ผู้จัดละครมีความจำเป็นจะต้องตัดบทของคุณแตงโมออกนะฮะ
เพราะมันไม่ต่อเนื่องแล้วให้คุณเป้ยปานวาดเนี่ยมารับบทนี้แทน
ซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คุณแอนนาทีวีภูนะครับเพื่อนสนิทของคุณแตงโมยอมรับว่าใจหายนะ
หลังจากทางช่องเนี่ยได้ตัดฉากที่แตงโมแสดงไว้
โดยแอนนาโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่าละครคุณชายยกฉากแตงโมออก
เนื่องจากซีนที่ถ่ายไม่ต่อเนื่อง นำมาต่อเป็นเรื่องกันไม่ได้
ได้เป้ยมารับบทเรื่องนี้แทนใจหายเหมือนกันนี่ฮะนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
แต่ก็ต้องยอมรับความจริงอยากให้มีสักช่องเอาผลงานโมมารีรันก็ยังดี
ตอนนี้โมอยู่บนฟ้าแล้วเชื่อว่าโมกำลังมีความสุขมาก
บนโลกอีกใบ โอ้คุณผู้ชมฮะโดยคนที่จะมารับไม้ต่อ
เป็นเพื่อนรักอีกคนของคุณแตงโมนั่นคือคุณเป้ยปานวาดครับ
คือเป็นการกลับมารับละครในรอบสิบปีซะด้วย คุณเป้ยปานวาดเปิดใจถึงการมารับหน้าที่แทนเพื่อนรัก
ของเธอบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่ง่ายเลยนะกับการที่ต้องมาสานต่อหน้าที่นี้
ซึ่งกว่าจะยอมรับเล่นบทนี้เนี่ยเป้ยปานวาดคิดหนัก
ตัดสินใจอยู่นานเพราะเชื่อว่าทุกคนคาดหวังนะฮะ
และคิดว่าจะแสดงอย่างไรให้โมเนี่ยมองมาแล้วแฮปปี้มีความสุข
ทำให้เธอต้องถามตัวเอง นะว่าต้องการทำเพื่ออะไร
พอได้คำตอบออกมาก็บอกว่าก็ต้องการทำเพื่อแตงโมไง
พอคำนี้มันเกิดขึ้นในหัวปั๊บเธอบอกเธอพร้อมเลย
พร้อมที่จะเดินหน้าและจะทำมันให้ดีที่สุด
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างเป้ยกับแตงโมเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเป้ยปานวาดได้รู้จักสนิทสนมกับคุณแตงโมมานานเกินกว่าสิบห้าปีครับ
ถึงแม้จะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็ห่วงใยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดเวลา
โดยเป้ยจะสารต่องานของคุณแตงโมในครั้งนี้เพื่อเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งที่เพื่อนจะทำให้เพื่อน
เพราะว่าเป้ยรู้มาว่าแตงโมตั้งใจมากและเต็มที่กับละครเรื่องนี้มาก
และไม่อยากให้มองว่าเธอมาเล่นแทนแตงโมแต่อยากให้มองว่าเป็นการมาเล่นเพื่อแตงโมมากกว่า
เวลาที่แตงโมมองมาจากบนฟ้าจะได้ดีใจและก็ยิ้มได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลอะไรครับ